มาดูความคืบหน้าคดีนายเปรมชัยพร้อมพวกรวมสี่คนนะคะเข้าไปล่าสัตว์ในพื้นที่ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตก
ขอดูพาดหัวข่าวในหน้าหนึ่งซะหน่อยหนึ่งนะฮะ
แฉเปรมชัยมุ่งล่าสัตว์ใช้พรานป่ามีฝีมือ มีเป้าเปิบจูเสือดำ
พาดหัวข่าวบอกไว้แบบนี้และเรื่องของการชำแหละเนี่ยดูสิ
เลาะหนังแร่เนื้อแบบมืออาชีพจริง
มืออาชีพมากนะคะ ปกติตามข้อต่อต่างๆเนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติมันเลาะออกไม่ได้เขาต้องใช้มีดสับ ครับ
ดำกินเสือดำกินจูทันที โอ้ยเรื่องนี้นะคะเปิดเผยโดยหัวหน้าชุดพญาเสือเนี่ยนะคะก็คือนายชัยวัฒน์

ตอนนี้ลงพื้นที่เกือบทุกวันเลยค่ะไปหาหลักฐานต่าง
เพราะบอกว่าหลักฐานนี้จะต้องแน่นจริงชัดจริง
จึงสามารถดำเนินคดีกับกลุ่มนี้ได้นะคะ
ทางกรมอุทยานต้องหาหลักฐานให้ตำรวจ
คือหาหลักฐานว่าทีมเจ้าสัวเปรมชัยเข้าไปล่าสัตว์จริงหรือไม่
มีความตั้งใจแบบนั้นจริงหรือไม่หรือว่าไปเจอโดยบังเอิญ

นายชวัฒนลิมลิขิตอักษรหัวหน้าชุดพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ
ได้พูดถึงความคืบหน้าในการติดตามหาหลักฐานต่าง
กรณีที่นายเปรมชัยและพวกเข้าไปลักลอบล่าสัตว
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
บอกว่าหลังจากที่ลงพื้นที่เก็บหลักฐานเสร็จเรียบร้อย
ให้ทางผู้สื่อข่าวฟังแบบนี้เริ่มตั้งแต่วันแรกเลย

กลุ่มของนายเปรมชัยเดินทางถึงที่ทำการเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่
แล้วก็ลงไปขอผ่านทาง
ก็คือให้เจ้าหน้าที่เปิดไม้กั้นเอารถเข้าไป

เจ้าหน้าที่เองไม่สงสัยพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้เลย
ยิ้มต้อนรับด้วยซ้ำยิ้มต้อนรับให้เข้าพื้นที่ป่า
เพราะว่าขออนุญาตมาเพื่อศึกษาธรรมชาติ

ก็ไม่คิดว่าจะเข้าไปล่าสัตว์นะคะ
เมื่อคณะของนายเปรมชัยเดินเข้าป่ามา
ลับตาเจ้าหน้าที่มีการนำอาวุธออกมา
อันนี้เป็นการวางไทม์ไลน์แล้วก็เป็นการคาดการณ์ของนายชัยวัดนะคะ

พอรับตาเจ้าหน้าที่เริ่มเอาอาวุธออกมายิงสัตว์ป่า
หนึ่งในนั้นเป็นพรานที่มีความชำนาญพื้นที่
เริ่มยิงที่ไก่ฟ้าหลังเทาก่อน

หลังจากนั้นเดินทางไปต่อในช่วงห้าโมงเย็น

คาดว่าจะเป็นช่วงห้าโมงเย็นนี่แหละ

แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สรุปว่ายิงจากตรงไหน

แต่ว่ารถตอนนี้ยังไม่มีเขม่าวดินปืนนะที่ตรวจเบื้องต้น

ทีมนี้เดินทางเข้าป่าและไปยิงเสือดำ

ซึ่งห่างจากแคมป์มหาราช แปด กิโลเมตร
ในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะครับ
หลังจากนั้นพอยิงเสือดำแล้วตอนห้าโมงเย็น
ลูกน้องของนายเปรมชัยเอาเสือดำออกมาชำแหละ
ชำแหละนี่คือแยกหนังแยกเนื้อ

แยกกระดูกบริเวณใกล้กับห้วยแห้ง

เลาะเอาแต่เนื้อนะไม่ยอมให้ติดหนังเลย
คือหนังจะเอาไปทำประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่ง
คือมันเป็นแผ่นที่ต่อกันแบบสวยงาม
เขาบอกว่าจุดห้วยแห้งเป็นจุดที่เหมือนว่ามันเป็นร่องน้ำไง
พอเป็นร่องน้ำมันก็มีที่หลบรับตาคน

ก็เลยยึดจุดตรงนี้เป็นจุดชำแหละนะครับ
ที่มองว่าคนที่ชำแหละมีความชำนาญการ
เพราะเขาบอกว่าข้อต่อของกระดูกเสือเนี่ยนะคะเสือดำเนี่ย
แต่ละข้อเกือบจะไม่ได้มีการใช้มีดสับกระดูกเลย
และมีการดึงเอาเครื่องในทิ้งไว้ใกล้ที่จุดชำแหละ
นำเกลือมาคลุกเคล้าหนังเสือที่ชำแหละชำแหละแล้วเป็นอย่างดี
ในเวลาเดียวกันนั้นนายเปรมชัยรู้สึกปวดท้อง
จึงไปนั่งอุจจาระหน้ารถของตัวเอง
รถของตัวเองก็จอดห่างจากจุดชำแหละไม่ไกลนะ

เมื่อวานหัวหน้าชัยวัดเปิดเผยออกมาว่า

เมื่อวานเป็นพาดหัวใหญ่ในหนังสือพิมพ์เหมือนกัน
อุจจาระเชื่อว่าเป็นของเจ้าสัวเปรมชัยอยู่ที่หน้ารถ
เพราะว่าลูกน้องคงไม่กล้าอุจจาระหน้ารถของนาย
แล้วก็แม่ครัวหยิบกระโถนให้นายเปรมชัยไม่ทัน
นายเปรมชัยก็เลยโล่งโจ้งกันกลางแจ้ง
หน้ารถของตัวเองนั่นแหละนะคะ
ส่วนที่เขาบอกว่าเอาแล้วจะไม่เป็นของแม่บ้านเหรอ

เป็นผู้หญิงไม่น่าทำแบบนี้ได้นะคะ
ลูกน้องนะคะหลังจากที่ชำแหละเสร็จเรียบร้อยแล้ว

หางเสือดำเอาไปทำเป็นซุป

มีความตั้งใจเลยที่จะเข้าป่ามา
เพื่อกินเนื้อเสือดำ

เขาบอกว่ามีความตั้งใจว่าจะมากินตัวเดียวอันเดียว
หรืออวัยวะเพศของเสือดำด้วย

แล้วก็เป็นเหลาพิษดารกลางป่าเลยนะฮะ
นอกจากเนื้อก็ยังกินหาง

ขาขวาหลังเอามาย่างเอามากิน
แล้วก็โยนกระดูกทิ้งในห้วย

ตอนแรกคิดว่าการไปยิงไก่

บอกไก่ฟ้าหลังเทาที่ยิงไปเนี่ยแทบจะไม่แตะต้องเลย
โดยทุกสิ่งทุกอย่างที่เล่าไปนั้น
ทางนายชัยวัดบันทึกเลยค่ะ
ส่งให้ตำรวจไปประกอบสำนวนคดี

หัวหน้าชัยวัดนะพูดแบบนี้คุณ
บอกว่าคณะของนายเปรมชัยเข้าไปในป่าอย่างย่ามใจ
ไม่คิดว่าจะมีใครมากล้ายุ่ง
แต่พวกเราคนป่าพวกเราคนแห่งพงไพร
เชื่อว่าป่าทุ่งใหญ่มีประวัติในเรื่องราวความลึกลับ
ศาสตร์และความศรัทธาความรักและความหวงแหน
คนบางกลุ่มอาจจะมองไม่เห็น
นี่แหละเวรกรรมจะตามคุณเขาบอกแบบนี้
สิ่งที่นายชัยวัดบอกว่าย่ามใจ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่ไปเจอชุดเครื่องครัว
อันนี้สำคัญเลยก็คือตั้งใจจะไปทำกับข้าวในป่า
แต่ไม่พบว่ามีเนื้อสัตว์ใดพกเข้าไป
แสดงว่าตั้งใจจะไปหาวัตถุดิบอยู่ในป่า

แล้วก็ย่ามใจอีกหนึ่งอย่างคือปืนมีการพกไปสามกระบอก
มีดหกเล่มและเกลือใช้หมักสี่ถุง
บอกว่าปกติถ้าเข้าป่าประมาณสี่ห้าวัน
ต้องใช้เกลือขนาดนั้นก็ได้อันนี้เยอะไป

มาดูเรื่องของการตรวจสอบงาช้างสี่กิ่ง
พบที่บ้านของนายเปรมชัยบ้างนะครับ
พลตำรวจตรีปัญญาปิ่นสุขผู้บังคับการ
ตำรวจปราบรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หรือว่าตำรวจปทศนะคะบอกว่าตอนนี้ก็รอแหละ

สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือสัปดาห์ที่แล้ว
ระยะเวลาสรุปเร็วที่สุดที่ทำได้
หากผลออกมาว่างาช้างเหล่านี้เป็นของช้างที่ถูกเลี้ยง
ก็จะต้องตรวจสอบเรื่องใบขออนุญาต
แต่หากพบว่าไม่ใช่ช้างที่เลี้ยงในประเทศไทย
ไม่ว่างานี้สี่กิ่งสองคู่จะมาจากต่างประเทศนำเข้ามา
หรือได้มาจากพื้นที่ไหนในประเทศไทยถือว่ามีความผิดค่ะ
ก็คือตอนที่เข้าไปตรวจพบมีเอกสารยืนยันนะ
ว่าถูกต้องตามกฎหมายมีการขออนุญาต
แต่เขาบอกว่ามันไม่มีสติ๊กเกอร์อนุญาตจากกรมอุทยานไง
ครับคดีนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อเนื่อง
เพื่อหาหลักฐานที่ชัดเจนในการมัดตัวผู้กระทำผิดนะครับ